วันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม
โดยสรวิทย์พานทองหนึ่งนักเตะที่ได้รับเสียงชื่นชมมากในเกมแรก
ก็บอกว่าการเล่นกับออสเตรเลีย
คงจะต้องทำงานหนักขึ้นสำหรับทีมชาติไทยค่ะ
รอบสุดท้ายนัดแรกที่ชนะบาเรนห้าประตูต่อศูนย์นะคะ
แสดงความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นว่า
ทีมไทยจะทำได้ดีในเกมกับออสเตรเลีย
แต่ยอมรับว่าบาเรนกับออสเตรเลียเป็นทีมที่มีความแตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นเกมกับออสเตรเลียซึ่งเป็นทีมที่นักเตะมีรูปร่างสูงใหญ่
ทางทีมชาติไทยเองก็จะต้องช่วยกันเล่นมากกว่าเกมแรก
พร้อมกันนี้ก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหานะคะ
ที่เจ้าตัวจะต้องเปลี่ยนจากการเล่นริมเส้นมาเล่นตรงกลาง

แต่ก็จะต้องปรับวิธีการเล่นเล็กน้อยค่ะ
โดยสรวิทย์ดาวเตะจากทีมโปลิศเทโร
ก็กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบหนึ่งปี
ถือเป็นผู้เล่นที่ผ่านบอลได้มากที่สุด

โดยสรวิทย์ผ่านบอลไปทั้งหมด ห้าสิบเก้า ครั้งด้วยกัน
และใน ห้าสิบเก้า ครั้งนี้นะคะ มีอัตราการผ่านบอลสำเร็จมากถึง แปดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังทำหนึ่งแอสซิสต์ในประตูที่ไทยขึ้นนำบาเรน สี่ ประตูต่อศูนย์นะคะ
จะเจอกับออสเตรเลียวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ
แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานถ้าเกิดว่าเกมนี้ชนะหรือว่าได้คะแนนนะคะ
ก็จะเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไปมากขึ้นค่ะ
แข่งขันเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีสามารถไปเชียร์ติดขอบสนามกันได้ค่ะ